พาไปพิสูจน์ความเฮียนของต้นโพที่ปราจีนบุรีกันหน่อย
บอกว่าต้นโพต้นนี้นะมันอยู่มานานกว่าร้อยปีแล้ว
แต่ชาวบ้านเนี่ยผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนได้ยินเสียงเด็กร้อง
เสียงเด็กร้องไห้เนี่ยห้าวันห้าคืนติดกัน

แต่พอไปดูไม่มีไง
ไม่มีอะไรเลยไม่มีคนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้น
แต่ที่มีคือซากปรักหักพังของสารตายายกุมารทอง

ชาวบ้านบอกไม่ไหวแล้วย้ายไหม
เขากลัวกันว่าเดี๋ยวมันจะมีอาถรรพ์มีผีมีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกนอกจากสารพระภูมิสารตายายแล้วเนี่ย
มีรูปปั้นกุมารทองรูปปั้นพญานาค
มีพระพุทธรูปอื่นเยอะแยะเลยที่คนเอาไปทิ้งอยู่ตรงนั้น
ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวกันค่ะเนี่ยต้นโพลักษณะแบบนี้
ประกอบกับพอดีเลยการไฟฟ้าเขาอยากจะเคลื่อนย้ายต้นโพต้นนี้
เพราะมันไปตั้งอยู่ตรงแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงพอดีค่ะ
แต่ทีนี้พอมันมีคนได้ยินเสียงเด็กร้องขนาดนี้
จะย้ายธรรมดาก็แหม่เกรงใจสิ่งที่สถิตอยู่ในต้นโพเนอะ

เขาก็เลยเชิญอาจารย์เชิญคล้ายกับหมอผีอะไรอย่างนี้ค่ะ
มาทำพิธีในการย้ายต้นโพนะคะ
ก็เป็นคุณหมอทำอาจารย์ชื่อว่าหมอเริงหรือว่าอาจารย์เริงค่ะ
ก็มีคนงานจากการไฟฟ้ามีชาวบ้านมาขอร่วมดูพิธีด้วยนี่นี่
นี่คือหมอเริงเขาก็มีการจุดทูบ
ทูปเสี่ยงทายอันนี้ไม่รู้กันว่าทำไมต้องมีทูปเสี่ยงทาย
มีขันน้ำมนต์คุณผู้ชมดูขันน้ำมนต์ให้ดีก่อน
เฮ้ย เห็นเลยนะเนี่ย
เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเลขชัดขนาดนี้

เออคุณผู้ชมดูให้ดีที่บอกให้ดูให้ดีเป็นเพราะว่า
เลขเสี่ยงทายบนทูบอะเลขเดียวกับขันน้ำมนต์เลย
เขาบอกว่าเลขเดียวกันเป๊ะเลย
คนเขาก็เลยเชื่อว่าโอ้ยต้องให้โชคแน่เลย

เผื่อจะได้เห็นกันชัด

คุณผู้ชมดูจากในขันเมื่อสักครู่เอาละกัน
ดูจากในขันเอาละกันเดี๋ยวเราดูภาพไปเรื่อยนะ
ไม่รู้ว่าเขาแอบเก็บภาพไว้คนเดียวหรือเปล่าไง

เอาเป็นว่าอาจารย์เริงที่มาทำพิธีย้ายต้นโพ
เขาบอกว่ามีชาวบ้านแจ้งมาด้วยนะว่า

เห็นเป็นเงาดำธมืนใหญ่ยืนอยู่ใต้ต้นโพ
อาจารย์เริงบอกสงสัยจะมีอะไรลี้ลับสิงสถิตอยู่
แต่ที่แน่เลขในขันน้ำมนต์เมื่อสักครู่เนี่ย
ที่มันไปตรงกับไอ้ทูปเสียงโชคเสียงทายเนี่ย

เห็นแค่นั้นความสามารถที่ฉันมีแค่นั้นจริง

ใช่คุณพูดถูกเขาบอกมี๓ตัวนะคะ
ก็เขาบอกว่าไม่เคลื่อนอะ

พอเขามากลางคืนเขาบอกเขาไม่เห็นต้นโพ

ผมมันไม่ใช่ต้นโพผมเห็นเป็นคนก็บอกอย่างนี้

เออ ชาวบ้านเขากลัวไหมครับ
เขาไม่รู้เขาก็นึกว่าเป็นคน
เขาไม่เห็นต้นโพเขาเห็นเป็นคนเขาบอกมายืนดำอยู่เขาบอก
มีคนมายังเลยช่วงนี้
แต่พอดีไอ้ที่มันทำวิธีมันได้เลข
เจ็ดหกห้าแล้วก็ห้าหกศูนย์ วันนั้นที่ทำวิธี
ขอบคุณอาจารย์เริงมากอาจารย์เริงบอกออกมาแล้วนะคะ

เห็นไหมเห็นเหมือนที่อาจารย์เริงพูดป่ะ
คือผมเห็นคนละเลขกับอาจารย์แต่ตัวท้ายข้างหลังเลขเดียวกันนะ

ดูไม่ออกกับหัวไหมตัวอื่นกับหัวไหม

โอเค บอกนะ แต่อาจารย์เริงบอกแล้วไง
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าก็ตอนนี้ย้ายต้นโพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีการตั้งสารตัวแทนให้ชาวบ้านเขามากราบไหว้กัน
ก็หวังว่าเดี๋ยวพอมีการย้ายตนพงตนโพอะไรไป
เสียงเด็กร้องหรือเงาดำธมืนอาจจะหายไป